ถ้าพูดถึงสเปคหนุ่มในใจของสาวเนี่ย
จะต้องมีชื่อของสนยุคถูกต้องไหม

จากจะกวาดคะแนนนิยมในบ้านเราแล้วเนี่ย
เขายังขยายฐานไปแดนมังกรด้วยนะ

กำลังศึกษาดูใจอยู่กับสาวต่างชาติคนหนึ่ง
ซึ่งก็ไม่ได้ระบุหรอกว่าชาติไหนนะคะคุณผู้ชม
เขาไปเจอกันที่ฟิตเนสแหมสถานที่นี้ก็น่ารักนะไปเจอกันที่ฟิตเนส
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าไม่ขอระบุสถานะที่ชัดเจน
ขอคุยแบบนี้เป็นเพื่อนกันไปก่อน
ส่วนใครที่รอลุ้นจะเห็นภาพคู่ก็ยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ
เพราะอยากให้ทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
ก็มีคนคุยด้วยเป็นเพื่อนกัน ก็ศึกษากันไป
ที่เป็นเพื่อนกันอยู่ก็รู้จักมาสักพักครับ

แต่ว่ามีโอกาสพัฒนาไหมใช่ไหมคะ ก็ก็ดู ก็เรื่องของอนา
เขาบอกว่าเป็นสาวนอกวงการ
อ่าแล้วก็ไม่ได้ใช่คนไทยนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนยังไม่ขอระบุสถานะ

แล้วจะเจอแบบนี้ไหมล่ะ

หรืออาจจะเจอไม่สนเลยก็ได้นะคะ